จอดซ้อนคันอยู่ได้ยังไง อ้าว ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้

ฝนตก

ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวไปเจอกันที่
เกาเหรอเกาเหรอ อะไร

เราผมผมปาดหน้าผมทำอะไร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

ตรงกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะครับคุณจอมขวัญขออนุญาตลานะฮะ

วันนี้เราต่อเนื่องกันจากเมื่อวานนี้หน่อยครับ
คดีที่ลุงวิศวะนะฮะลุงวิศวกรนะครับ
นายสุเทพโภชนสมบูรณ์
ที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงหนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
จนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิปตามเหตุการณ์ต่าง
ท่านก็ไล่เรียงกันมาพอสมควรแล้ว
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์ปีที่แล้วครับ
แต่เมื่อวานนี้เราคุยกันอีกครั้งหนึ่ง

เพราะมีคำพิพากษาสารชั้นต้น

จำคุกสิบห้าปีฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
คำถามก็คือว่าป้องกันตัว

เมื่อวานนี้อาจารย์ปรเมฆมาอธิบายชัดเจนนะฮะ
คดีนี้นายสุเทพ หรือลุงวิศวะสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์นะครับ
ประเด็นหลักที่หยิบยกก็คือเรื่องของการป้องกันตัวและถูกต่อยก่อน
จากกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องมีราวกันตั้งแต่จุดจอดรถนะฮะ
ที่ไปซื้อของกันไล่กันมาบนถนนนะครับ
มาถึงจุดที่ไปจอดรถอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงเขาเสียชีวิตหนึ่งนัด
วันนี้เราจะคุยกับ ฝั่งของคุณพ่อของน้องปอนที่เสียชีวิตนะครับ
น้องปอนนายนวพลผึ่งผายวัยสิบเจ็ดปีถูกนายสุเทพยิงจนเสียชีวิต
แล้วก็ทนายความด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นของคดีนี้
และต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวฟังจากทั้งสองท่านนะครับ
คุณพ่อของน้องปอนนะครับก็คือนายสหภาพวงธรรมเจริญนะครับ
ส่วนทนายความที่มาดูแลเรื่องคดีให้แล้วก็มาด้วยวันนี้

เมื่อวานนี้ก็สารชั้นต้นนะฮะพิพากษาออกมาแล้วนะครับ
คุณพ่อเมื่อวานนี้พอฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้ว
พอใจไม่พอใจมากน้อยขนาดไหนยังไงฮะ

เพราะใน ในเวลาที่ผ่านมาก็ ก็รอฟังคำศาลคือ
อยากได้ความยุติธรรมให้ให้ลูก

เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยคือ
คุณสุเทพเองเนี่ยเขาก็พยายามสู้ว่าเขาป้องกันตัว
แล้วที่สำคัญก็คือเขาถูกต่อยก่อน
ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุอันนี้ต้องยอมรับว่า
ตอนที่ออกมาแล้วมีคลิปแรกคลิปเดียว
โอ้โหกระแสสังคมเนี่ยท้าโถมเข้ามาที่กลุ่มของน้องปอน
เพราะว่ากรูเข้าไปตามคลิปที่สามแยกอ่างศิลาใช่ไหม

โอ้โหอย่างนี้ก็เนี่ยแหละเขาก็ต้องยิงสิเพื่อป้องกันตัว
ก่อนที่จะมีคลิปเหตุการณ์ต่างที่ไล่เรียงกันมาตั้งแต่จุดแรกเลย

ตรงจุดนี้ มันทำให้สังคมก็มองอีกมุมหนึ่งแล้ว
แล้วตามคำพิพากษาของศาลท่านก็ไล่เรียงมาชัดเจน
แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าก็ยังมีอีกบางส่วนที่ก็มองว่า
กลุ่มวัยรุ่นเองก็ไปตามหาเรื่องเขาอยู่เหมือนกันเนี่ย

ตรงนี้คุณพ่อรู้สึกยังไงฮะ
ด้านนี้ผมว่าต้องทนายแล้วครับ
คือ คือในในในความคิดผมนะ ส่วนตัวผมก็คือความที่เป็นผู้ใหญ่ครับ
ไม่น่าจะอะไรมากกับในเรื่องพวกนี้
การจอดรถ การที่จะใช้วาจาคุยกันดีๆก็ได้ อืม
ครับ ครั้งแรกนี่ถ้าเป็นการที่บอกว่าให้ ให้บอกให้พวกเด็กเลื่อนรถ
ผมน่าจะจะง่ายกว่า ก่อนที่จะจะเป็นแบบนี้

ถ้าไม่มีการแบบด่าทอกันนะ

มาถึงจุดสุดท้ายที่สาม
อ่างศิลา ที่ว่ามีวัยรุ่นลงมาเยอะๆเลยอะ ครับ ครับนั่นเป็นครั้งสุดท้าย ที่ว่าขับรถตาม
กันมา ครับ อ่า มีภาพน้องปอนบ้างไหมหรือว่ามีเสียงน้องปอนอยู่ใน
มีภาพครับใส่กางเกงสีขาวประมาณนั้นนะ
เสียง เก๋าเหรออะไรเหรออะไรพวกนี้
เสียงเก่าเหล่านี้ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเสียงเขาผมก็แบบ อืม
จำไม่ค่อยได้เวลาเขา เพราะว่าอยู่กับผมก็ไม่เคยใช้เสียงแบบนี้ไง
ผมก็ไม่รู้ว่าลูกผมจะแบบไหนอะไรอย่างนี้

เวลาโมโหหรือเวลา

ก็คือพูดกันดีๆ ก็พูดอืม

เท่าที่ฟังที่เพื่อนของน้องปอนเขาเล่าให้ฟังเนี่ย

เขาทะเลาะกันตรงนั้นคือปอนเนี่ยหลับอยู่ที่หลังรถ
ตั้งแต่ตอนแรกที่ว่าที่เรามาซื้อของ อืม
แล้วก็เพื่อนคนที่ขับรถเขาลงแวะมาซื้อของมั้ง
ซื้อของแล้วทีนี้ ก็คงลงมาทะเลาะกันเรื่องจอดรถนั่นแหละ
คือปอนเนี่ยมากันสองคันรถตู้คันหนึ่งกับรถยนต์คันหนึ่งใช่

ปอนอยู่ในรถ ในรถตู้หลับอยู่ที่รถตู้ ในรถตู้
ครับหลังรถอยู่กับอยู่กับแฟนเขา อืม
แล้ว คือทางคนขับมาทะเลาะกันเนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องนะ
ก็จนไปถึงแยกคกใหญ่นั่นแหละพอทะเลาะวิวาดกันแล้วขับรถปาดกัน
คือทางรถตู้ออกไปก่อน แล้ววีออสเนี่ยมาแซงทีหลังนะ ครับ
มาแซงคือลุงวิศวะปาดรถตู้ออกไป ครับ
แล้วก็บีออสขับประกบรถตู้ขึ้นมาเพื่อจะไปไปแซงรถวิศวะ
แต่ยังตามตามท้ายอยู่คือ ทางแฟนวิศวะเนี่ยใช้กล้องถ่ายจากด้านหลัง
อืม ครับ ที่เมื่อกี้ที่มีไฟส่องขึ้นมา
นั่นแหละแล้วเขาก็คงตามมาให้ลบคลิป ที่ในในนั้นเขาก็พูดอยู่ว่า ให้ลบให้ลบ อืม

แล้วก็ ก็ชนละมุนกันอยู่ในในช่วงนั้นนะครับ ครับ
แต่คนที่ชกนี่ก็ เขาก็รับสารภาพไปแล้ว

ก็คือเหมือนเพื่อน ออยู่ตรงประตูด้านนี้

ประตูด้านนี้คือประตูด้านคนขับ ลุง ด้านที่
ที่แฟนเขาเปิดลงมาครับ

จอดให้ทางอาสาช่วยหรืออะไรอย่างนี้

เพราะประตูด้านคนขับเขาเปิดไม่ได้

ที่มาดึงเพื่อนออกหรือประมาณนี้ครับ

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนเสียงปืนเสร็จ

ไปข้างๆศาลเจ้านาจา

เลยครับแต่วิ่งไปหน่อยหนึ่ง
ก็วิ่งไปล้มสองครั้งเพื่อนบอก

ทนายวัญชัยฮะ
ตรงจุดนี้ เหมือนกับว่า

อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยการต่อยตรงนี้เนี่ยตามหลักความจริงแล้วก็ต่อยไม่ถนัดนะครับ
เพราะว่ามันระยะห่างมันพอสมควร
แต่ตามข้อได้จริงเนี่ยมันจะมีต่อยมาทางด้านหลังอีกคนหนึ่งนะฮะ
ลุงนายสุเทพเนี่ยนั่งอยู่ที่คนขับรถ

และที่น้องปอนถูกยิงก็คือฝั่ง
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายคนขับฮะ ฝั่งซ้าย ฝั่งประตูเบาะ
ประตูหน้า คนขับ คน นั่งด้านหน้าคนขับ ประตูด้าน ซ้าย

ตีเข้ามายังไม่ถึงหรอกก็
ก็ก็พอเข้ามาปุ๊บจังหวะพอดีชะโงกชะโงกตัวเข้าไปนะก็

ช่วงนั้นภรรยาของของคุณสุเทพไม่ได้อยู่

ลงไปเพื่อที่จะคุยกับกู้ภัยนะฮะ
แล้วทีนี้พวกของน้องปอนก็ตามไปเพื่อที่จะถาม
ถามในเรื่องที่ถ่ายคลิปนั่นแหละฮะก็

หลังจากนั้นมาปุ๊บพอเขาจะมาอีกทีก็ตอนที่ได้ยินเสียงปืน อืม

คนที่ว่าเข้าไปต่อยที่คุณพ่อบอกคือคนไหนฮะ

ช่วงแรกเขาเข้าทางประตูหลัง

แล้วก็มาต่อยด้านหลัง
เนี่ยนะฮะ เบาะหลังด้านขวาก็คือตรงฝั่งคนขับอะดิ อ่าใช่

ซึ่งถูกต่อยก่อนหรือหลังยิง
เขาอ้างว่าอย่างเงี้ยถูกต่อยนะฮะแต่ว่า ใน ครับอืม
ในคำเบิกความตรงนั้นยังไม่ระบุว่าใครต่อย
เพียงแต่ว่าถูกต่อยเท่านั้นเองนะครับ

หลังจากนั้นมาก็ได้ยินเสียงปืนเท่านั้นเองนะ
แสดงว่าถูกต่อยก่อนแล้วมีเสียงปืนแล้วฮะ
อันนี้ตามคำเบิกความของคุณสุเทพนะฮะ
แต่ว่าข้อได้จริงเนี่ยมันจะเป็นตามนี้หรือไม่ยังไงแบบไหนเนี่ย
สารท่านเดี๋ยวก็ท่านก็ชั่งน้ำหนักนะฮะ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยแต่จริงๆอะ คุณสุเทพเขามีปืน นะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นถึงจะถูกต่อยก็ต่อยต่อยด้วยหมัดหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าหมัดเปล่าโดยไม่มีอาวุธกับปืนเนี่ยมัน
มันไม่ balance ไม่ balance กันอันนี้พูดในแง่ของของกฎหมายนะฮะ
คือที่ผมกำลังพยายามสอบถามก็เพราะว่าเขาคงสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์นะ
ยยกเรื่องของการป้องกันตัวกับการถูกทำร้ายร่างกายถูกต่อยก่อน
ก็เลยอยากจะทราบว่าเออแล้วการเบิกความไล่เรียงกันมาเนี่ย
จากคลิปที่เราเห็นหรือว่าคำพิพากษาของสารชั้นต้นที่ท่านก็ไล่เรียงจนเห็นภาพเหตุการณ์เนี่ย
เขาต่อสู้อะไรกันยังไงในชั้นศาลเนี่ยเขาแต่ละฝ่ายอ้างอะไรยังไงกันบ้างเนี่ย
ทางทางคุณสุเทพเองเขาต่อสู้เรื่องเรื่องเรื่องป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมาย
คือการป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยถ้าผลออกมาศาลเชื่อว่า ป้องกันตัวจริง ครับ อืม
คุณสุเทพจะไม่มีความผิดเลยนะก็คือ คือถ้าศาลพิจารณาอย่างนี้ก็ศาลยกฟ้องทันที ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่า ไอ้จุดไอ้จุดที่เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยศาลศาลท่านท่านให้เหตุผลว่า
ตั้งแต่จุดแรก จนถึงจุดสุดท้าย สองฝ่ายก็ยังทะเลาะกันอยู่
ก็ก็เรียกว่าเหมือนกับคุณสุเทพเองสมัคร สมัครใจเข้าไปทะเลาะวิวาทด้วย นะ อืม
ตั้งแต่จุดแรก พอรถตู้ของของน้องปอนออกมา
ในขณะนั้นคุณสุเทพก็ขับรถตามมาเลย ขับรถตามมาแล้วก็บีบแตรไล่ตลอด
บีบแตรไล่ตลอดแล้วก็เบรกเป็นระยะระยะ ตอนตอนที่แซงข้างแซงออกไปข้างข้างหน้าแล้ว อืมครับ
รถแซงไปข้างหน้าแล้วรถตู้อยู่ข้างหลัง ก็มีการเบรกทุกระยะระยะ อืม
และในขณะที่เบรกทุกระยะตรงนี้เนี่ยก็จะมีเสียงคลิปในรถของคุณสุเทพเอง อ่า
โดยภรรยาบอกว่า ตามคลิปนะฮะว่าให้เบรกเพื่อให้ทางรถตู้นี้ไปชนตูด

ซึ่งตรงนี้สารท่านไล่เลี่ยงหมดแล้วในคำพิพากษาสารชั้นต้น

จุดตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญว่าเมื่อรถตู้ออกไปแล้ว
แต่ว่าทางจำเลยหรือคุณสุเทพเนี่ยถ้ายับยั้งชั่งใจนิดหนึ่ง
รอจนใจเย็นอีกสักหน่อย ไม่ไปในขณะนั้นเลยเนี่ยนะ

แต่ว่าพอรถตู้ออกไปปุ๊บ ก็ คุณสุเทพเขาก็ขับรถตามไปเลย

เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อย
ตั้งแต่มีคดีเกิดขึ้นลูกชายถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ย
ตั้งแต่วันนั้นเลยจนถึงเมื่อวานนี้

หรือพอมีคำพิพากษาสารออกมา ในชั้นศาล

อันนี้อยากจะช่วยให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ว่าช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

ว่าเราก็พยายามติดต่อลุงวิศวะนะฮะ
คุณสุเทพโภชนะสมบูรณ์
เพื่อจะสอบถามเพื่อจะพูดคุย
หลังจากที่มีสารมีคำพิพากษาของศาลชั้นต้นไปเมื่อวานนี้
แต่ก็อย่างที่ทราบแล้วครับว่าคุณสุเทพเองก็
ไม่ค่อยจะให้ข้อมูลหรือว่าพบปะพูดคุยอะไรมากนักนะครับ
วันนี้ก็เลยคุยกับฝั่งของคุณพ่อของน้องปอน

ตั้งแต่วันแรกที่
เกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะ คุณพ่อสาภาพจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ย
ได้คุยกับคุณสุเทพบ้างไหม ไม่ครับ แต่ได้เจอใช่ไหม ได้เจอครับ
ก็ไปที่ศาลก็เจอกันบ่อย ครับ แต่ไม่ได้คุยกันเลยเหรอ
ก็เดินผ่านกันไป ก็ไม่ไม่ได้อะไรกัน อืม
ก็ไม่ได้คุยไม่มีการพูดทักไม่มีอะไรครับ
ในความรู้สึกของคุณพ่อตั้งแต่วันแรกที่ที่เกิดเหตุนะ ครับ
ที่ลูกชายถูกคุณสุเทพยิงจนเสียชีวิตเนี่ย อ่า ครับ
จะมูลเหตุอะไรอีกเรื่องนะอันนี้เอาเอาเรื่องของความรู้สึกของ
ที่ลูกถูกคุณสุเทพยิงจนเสียชีวิตก่อนนะ
จนถึงเมื่อวานนี้ที่มีคำพิพากษาแล้วได้เจอคุณสุเทพ
แต่ไม่ได้คุยกันเลยเนี่ย ความรู้สึกมันเป็นยังไง ครับ
ก็ มันอยากจะคุยอยากจะถามหรือว่าอยากอยากจะให้เขาเอ่ยปาก
หรืออยากจะอะไรยังไงไหมหรือว่ายังไง แต่จริงๆในความรู้สึกของคนอะ
ครับ ถ้าเขาคิดว่า รู้จักขอโทษอะคำว่าเนี่ย
ผมก็รู้จักคำว่าอภัย ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วตอนนี้ อืม
พอฟังคำพิพากษาเสร็จ ผมก็พอใจในส่วนส่วนนี้ของผมแล้ว
ที่ศาลท่านตัดสินมา ถ้าถามว่า ก็ไม่ได้คิดเคืองแล้วละ
มันก็ปกติ ณวันนี้ ไม่ติดใจครับ ณวันนี้ ไม่ติดใจ
ภัยอโหสิอย่างนี้หรอครับ แล้วคุณแม่คุณแม่น้องปอนว่าไง
ได้คุยไหมครับ ก็มีคุยมั่ง แต่เขาส่วนเขาก็ในส่วนหนึ่งของเขา
เพราะเขาก็อยู่ด้วยกันมานะ เขาก็คงความผูกพันก็ยังมีอยู่
อืม ก็ก็ยังเสียใจอยู่ ประมาณนั้นครับ คือตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องบอล
ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับครับผมอ่าก็เลยต้องถามอย่างเงี้ยนะฮะ
ท่านผู้ชม แต่ทีนี้คุณสุเทพเนี่ย พอศาลท่านอ่านคำพิพากษาเมื่อวาน
ว่าจำคุก ครับ สิบห้าปีลดเหลือสิบปีเนี่ย ตอนนั้นอยู่อยู่ใกล้กันเลยไหมฮะ ครับ
ตอนที่อยู่ในห้องพิจารณาคดี ได้มองคุณสุเทพไหม ครับอยู่ใกล้กันครับ
เขาเป็นยังไง ก็ ก็ต่างคนต่างไม่ได้นี่กันก็ไม่ค่อยไม่ได้สังเกตอะไร อืม
คุณสุเทพเป็นยังไงฮะทนาย ก็ก็พอได้ฟังคำพิพากษา ถึงเอ่อ
สุดท้ายแล้วนะว่าตนเองต้องต้องถูกจำคุกนะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติ ครับ
ก็สังเกตได้จากมีน้ำตาไหลมาบ้างอะไรอย่างนี้
ก็ปกติของจำเลยนะฮะของจำเลย
แต่จริงก็ถ้าเขาคิดดี
เขาก็ยังมีที่จะแก้ตัวก็ในชั้นอุทธรณ์นะ
ก็สามารถอุทธรณ์ คดีศาลต้นได้นะครับ
แต่ว่าพอแรก ๆ พอคนเรายังยังยังคิดไม่ได้
เนื่องจากว่าตนเองถูกจำคุกถึงสิบปี
ก็เป็นเรื่องโดยปกติทั่วไปของของของจำเลยนะฮะที่
ที่หน้าตาเคร่งเครียดแล้วก็เคร่งครึมอยู่อย่างนี้ครับ
คุณพ่อเรียนถามตรงนะครับ
ณวันนี้ ศาลมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นมาเมื่อวานแล้ว
สารท่านก็ไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังให้เห็นกันชัดนั่นแหละ

แต่ก็ยังมีสังคมส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะ
ที่ยังมองว่า ความจริงแล้ววัยรุ่น กลุ่มของน้องปอนเนี่ย
หรือน้องปอนที่เสียชีวิตเองเนี่ย ก็ไม่เบาเหมือนกัน

อันนี้มุมมองเขาในความคิดในด้านสังคมเนี่ย

แต่ถ้าด้านกฎหมาย คือผิดถูกมันไปต้องพิสูจน์กันที่ชั้นศาล
แต่ว่า ความที่ ยังไง เป็นเด็กอะ ผมยังไม่รู้ว่า
คุณพ่อเคยเคยได้ยินได้ฟังหรือไปอ่านคอมเมนต์ตามสังคมออนไลน์ไหม

พิจารณาเอาแต่ตอนนี้เขาก็พิสูจน์ออกมาแล้วครับว่า
เขาก็ ไม่ซะทำสักฝ่ายเดียว ก็มีทั้งสองฝ่ายแหละครับ ครับ
แต่ใครจะมองยังไงก็ต้องปล่อยเขาอีก ผมไม่ไม่ไม่
ทางโซเชียลจะคิดยังไงผมไม่ไม่ได้อะไรแล้ว อืม
ผมก็เฉยๆอะ ไม่ไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรปล่อยเขาอะ
เขาอยากจะคิดอะไรเขาอยากจะ ทำอะไรก็แล้วแต่เขา
มันเรื่องส่วนตัวเขา ผมไม่ไม่ออกความคิดเห็นอะไรแล้วครับ อืม
ในวันนั้นที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้เนี่ย
น้องปอนก็ ชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว ครับ
หรือบอกอะไรในใจกับลูกมั้งฮะ ก็มีบอก
บอกว่ายังไงฮะ ก็คือ เราก็ทำได้แล้ว
ก็พิสูจน์ได้แล้วว่า เราไม่ได้เป็นคนผิด
อย่างที่สังคมเขาเขาประนาม แค่นั้นนะครับ
ใช้ชีวิตปกติอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้อะไร
ผมไม่ไม่ได้คิดอะไรมากแล้ว

ช่วงหน้าต่อเรื่องของคดีกันหน่อย
ถ้าในแง่มุมของการอุทธรณ์สู้คดีกันเนี่ย

ด้วยเวลาที่เหลืออยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ

คุณลุงวิศวะก็คงจะสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์นั่นแหละ

ในแง่มุมก็คือการป้องกันตัวเอง

ตรงนี้เรามองว่าการสู้คดีเนี่ย
จะมีแง่มุมที่สามารถสู้หรือว่าหักล้างกันได้ต่อไหม
ก็ในส่วนของของจำเลยเองก็คุณสุเทพก็ต้องต้องต้องอุทธรณ์อยู่แล้วนะฮะเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้ได้ประกันตัวชั้นอุทธรณ์มาแล้ว

การอุทธรณ์คำพิพากษาศาลต้นก็ก็ว่าไปตามตามคำพิพากษาก็คือหมายถึงว่าเป็นการโต้แย้งคำพิพากษาศาลต้น
เพราะว่าแน่นอนหมายถึงว่าคุณสุเทพย่อมไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษา
นะฮะที่ที่มีใครรักษาให้ตนเองถูกจำคุกสิบปี

ไม่รอลงอาญาเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น สิทธิ์ของของคุณสุเทพเองก็คือ
มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่ที่หมายถึงจะลบล้างคำพิพากษาศาลต้นได้
ก็คือต้องต้องอุทธรณ์เท่านั้นเอง
เมื่อเมื่อเมื่อเมื่อไปศาลอุทธรณ์แล้วก็ก็ต้องอ้างเหตุเหมือนเดิม
ซึ่งซึ่งที่ที่สู้มาแต่ศาลต้นนะฮะ แล้วก็จากพยานหลักฐานทั้งหมดที่อยู่ในสำนวน อืม
ในสำนวนทั้งหมดนะฮะ ก็โต้แย้งอันไหนที่ตนเองไม่เห็นด้วย อืม
ในคำพิพากษาบอกว่า ตั้งแต่จุดแรก
ถึงจุดสุดท้ายก็ยังสมัครใจวิวาทกันโดยไม่ขาดตอน
อย่างตอนที่ทำร้ายเขาก่อนเนี่ย ทางฝั่งของน้องปอนก็มีถูก อ่า
พิพากษาเหมือนกัน อ่าใช่ทีนี้ทีนี้ทีนี้ต้องต้องต้องแยกส่วนนะ
แต่อีกส่วนหนึ่งทางฝั่งของของเพื่อนน้องปอน ที่ไปทำร้ายที่ที่ไปต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน อ่า
คือต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ไปทำร้ายตำรวจด้วย ครับ
นั้นอันนั้นแยกฟ้องอีกคดีหนึ่งนะศาลได้มีคำพิพากษาเรียบร้อยนะ ก่อนหน้านี้
ก่อนก่อนหน้าคดีนี้ ลงโทษคนละหนึ่งปีหกเดือน ลงโทษปีหกเดือน
แต่เนื่องจากว่า จำเลยยังเป็นผู้เยาว์อยู่ ท่านศาลท่านก็คงคงช่วยเห็นตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ครับ อืม
มีท่านท่านก็มีเมตตาก็รอลงอาญาไว้สองปี แล้วก็คุมประพฤติ
ประพฤติ ครับผม อันนี้คือในชั้นศาลก็ต้องไปว่ากันต่อชั้นอุทธรณ์นะ ตามสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายนะครับ ไปว่ากันต่อ ไปว่ากันต่อ
จำเลยแล้วก็โจทย์นะฮะแต่ว่าคุณพ่อสาภาพครับ

เราก็ต้องสูญเสียลูกชายไปคนหนึ่ง

ในรุ่นราวคราวเดียวกับน้องปอนเนี่ย

เกี่ยวกับเหตุการณ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้

มีอะไรก็ให้ค่อยเจรจากัน

ก็ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ ใจเย็นกันครับ
ใช้สติมากกว่าใช้กำลัง
เพื่อนลูกเป็นยังไงบ้างยังเจอกันอยู่ไหมเพื่อนน้องปอน
ก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอครับเพราะเขาทำงาน

เอาเป็นว่าก็ขอให้เป็นบทเรียนกับสังคมกันทุกฝ่ายกันแล้วกันนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณสาภาพวงธรรมเจริญคุณพ่อของน้องปอนนะฮะ
แล้วก็ทนายวัญชัยแสงสุวรรณทนายความในฝั่งญาติของน้องปอนนะฮะ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ

พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ